เดี๋ยวคุณคุณเสียงดังมากเลยเสียงอะไร
เวลาทานก๋วยเตี๋ยวมันต้อง แล้วของคุณเนี่ยอะไร โอ้

เหมือนพวกกำลังภายในหนังจีน
ค่อยทานไปเพราะว่าเดี๋ยวในช่วงนี้เนี่ยจะพาไปทานบุฟเฟ่
เอาให้อิ่มพุงกางกันไปเลยคุณผู้ชม

เพราะฉะนั้นนะคะเป็นทั้งบุฟเฟ่ทั้งก๋วยเตี๋ยว
เราจะพาไปทานบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่นครราชศรีมา
คุณผู้ชมบอกเลยนะว่าอิ่มนี้ยี่สิบเก้าบาทเท่านั้นค่ะ

สิบเก้าบาท บุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ในราคายี่สิบเก้าบาทมันจะหาได้ที่ไหน
หาได้ที่นี่เลย ปกติก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ
ชามละสามสิบ สี่สิบห้าประมาณนี้
ใช่แล้วแต่ว่านี่ ยี่สิบเก้า บาททานจนพุงแตกก็ได้
ร้านนี้อยู่ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ บ้านทุ่งจันทร์อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา
มีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผู้คนผ่านไปมาต้องแวะอุดหนุนฝากท้องกับความอิ่มอร่อยในราคา ยี่สิบเก้า บาท
ชื่อร้านว่าร้านนายพันธุ๋ยเตี๋ยวไก่มะละ

ไม่ใช่ มะระ คือมีมะระฝานมะระตุ๋นมาให้ทานด้วยไม่ใช่ มาแล้ว อ๋อ อ๋อ

ไม่ใช่นะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะเป็นบุฟเฟ่ที่เติมเครื่องได้แบบไม่อั้นเลย
โดยทางร้านเขาจะตุ๋นข้อไก่แล้วก็พวกเครื่องต่างไว้ในเครื่องตุ๋นยาจีน
ไว้ให้ลูกค้าเนี่ยตักทานแบบนี้คุณตักทานกันแบบบุฟเฟ่เลย
รวมถึงผักสดนานาชนิดนะคะก็ตักทานกันได้
กินอิ่มกันจนพุงกางไปเลยทีเดียวนะคะ
ว่าเขาว่าตุ๋นเนี่ยนะข้อเคอร์เนี่ยไม่ต้องเคี้ยวเลย
เปื่อยมากถูกต้องแต่ต้องคลายกระดูกนะคะ
กระดูกต้องขายไม่ละลายนะจ๊ะ
นายสัมพันธ์นะคะชดพรามราชวัยสี่สิบเจ็ดปีเจ้าของร้าน
เขาเล่าให้ฟังว่าเดิมทีขายไก่ย่างไม้ละห้าบาท
อยู่ในตลาดสดเทศบาลเมืองปักทงชัย
แต่ก็มีปัญหาคือว่าบริเวณร้านที่ขายไก่ย่างเนี่ย
มันดันไปอยู่ใกล้กับร้านขายเสื้อผ้า
มันก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ควันแล้วก็กลิ่นจากการปิ้งไก่เนี่ย

ก็เลยตัดสินใจเลิกขายไก่ย่างดีกว่า
แล้วก็มาเช่าที่ริมถนนตรงนี้นะคะ
เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบบุฟเฟ่
ในราคายี่สิบเก้าบาทอย่างที่บอกไป
ลูกค้าก็จะได้รับก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นชามแรก
ซึ่งก็จะมีเนื้อไก่ตีนไก่หรือว่าเท้าไก่นี่แหละนะ
ใส่ให้มาก่อนจากนั้นลูกค้าสามารถเดินเติมข้อไก่ได้คุณ
ทางร้านเขาจะวางไว้ให้แบบนี้แหละค่ะ
ได้แบบไม่อั้นเลยทานกันแบบไม่ต้องกลัวโรคเกาะเลยนะฮะ

ก็ได้หมดได้หมดนะคะไม่ต้องกลัวกันเลยทีเดียว
รวมถึงมะละแล้วก็ผักสดเนี่ยก็เติมได้ฟรีไม่อั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ราคาย้ำอีกทีละกัน ยี่สิบเก้า บาท เปิดขายทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเป็นต้นไป
แต่ละวันเนี่ยก็จะมีลูกค้าทั้งขาประจำขาจรแวะมากินกันตลอดเลยนะคะ
เจ้าของร้านบอกเลยว่าขอให้ลูกค้าอิ่ม
แล้วก็มีกำไรเหลือให้แบบใช้จ่ายในครอบครัวเท่านี้ก็เพียงพอ แล้ว อืม ยี่สิบเก้า โอ้โ ฮ

แปลว่าเขาขอแค่แบบพอเพียงเนี่ยเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นมาในเบรก
เตี๋ยวบุฟเฟ่ไลน์กันมาเพียบเลยแหม
แสดงว่าถูกอกถูกใจเช่นเดียวกันกับเราสองคน

ก็ลองไปทานกันดูได้นะคะยี่สิบเก้าบาท

เอาล่ะแค่ก๋วยเตี๋ยวนี่ยังไม่พอ